รวมความประทับใจของซีซั่นสามมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
นั่นมันรถ
อะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่
รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียน
รถรถมหาสนุก
ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่

สนุก
เคียงข้างรถรถมหาสนุก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

หลังจากที่เล่นน้ำกันอย่างเหน็ดเหนื่อยตากแดดกันไปแล้ว
เราก็เดินทางไปหลายจังหวัดกับซีซั่นสาม
โอ้โหเยอะมากทั่วไทย
แต่ละจังหวัดก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
อาหารการกินศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงประเพณีต่างๆ
บอกเลยว่าถ้าคนไทยนะครับได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตนะครับ
ตามแต่ละจังหวัดเนี่ยรับรองว่าประทับใจแน่นอน

มีความหลากหลายมากสงกรานต์แบบนี้

วันหยุดแบบนี้แน่นอน
เราก็เลยรวมความประทับใจของซีซั่นสามมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
พูดถึงแล้วก็นึกถึงเลยโชว์หัวโตที่สุพรรณบุรี

ไม่เคยเห็นเลยอันนี้คือเห็นครั้งแรกเพราะว่ามาถ่ายรายการ

หรือว่าทำเป็นเอกลักษณ์เด่นให้กับสุพรรณบุรีได้เลย

เหมือนผีตาโขนของของเลยเห็นไหม
เขาจะมีขบวนโชว์ผีตาโขนใช่ไหม
สุพรรณนี่หัวโตก็ทำได้นะ

เป็นเทศกาลหัวโตเลยแล้วก็ทำปิดถนนเดินกัน
เป็นหัวโตหมด น่ารักั ตายเลยนะ ใช่น่าร ก
อันนี้เป็นไอ เดียเฉยๆนะครับ ค่ะ
ส่วนอีกโชว์ที่ผมชอบมาก

ในถาดอะดัดตัวได้อะไรได้คือต้องฝึกตั้งแต่เด็กจ
ริงก็เป็นทั้งกายกรรมเป็นทั้งศิลปะ
ที่คนใต้เรามีมานานมากแล้วของนครศรีธรรมราช อนุรักษ์ไว้จน

พูดแล้วยังอยากชมอีกเลยท่านผู้ชม
เชื่อผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
ไปชมสองโชว์นี้พร้อมกันเลยครับ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ร้อยร้อย
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลอยลอย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทุ่ง

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

พรรณมาแล้ว หัวโตสุพรรณมาแล้ว

หัวโตสุพรรณมาแล้ว

ตะละลา หัวโต หัวโต

หัวโตหัวโตไม่ได้กินข้าว
พอโตไม่ได้กินข้าวกินแต่น้ำเปล่าอดข้าว
โตตะละลา ทโยพระแก้ว
พญาพยวกเอ้ยพญ
ยังเยตะละลาโอย โอ
องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๋าน้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๋ามาเต้นสามชากับพี่
โต น้องจ้าน้องจ้าน้องจ๋าน้องจ้า

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

โอ้โหโอ้โหโอ้โห

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห

เห็นไหมมิว คิดถึง ดูเราคิดถึง

วัสดุเหลือใช้วัสดุอะไรมาทำเป็นหัวโตแข่งกัน ความสนุกสนานความงดงามยังไม่จบเท่านี้นะครับยังมีให้ชมอีกมากมายแต่ตอนนี้เรานะครับต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เราคัดโชว์ดีๆในช่วงหน้ามาให้ ใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้เลย ใช่ค่ะ

ทั้งงดงามยิ่งใหญ่แปลกใหม่สวยงามมากๆ
สวยงามมาก ๆ อีกโชว์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ

เพราะว่าไม่ใช่เป็นการโชว์ percussion ธรรมดา
แต่เขายังผสมผสานศิลปะการแสดงประจำชาติของเราไปด้วย

แล้วยังมีอะไรอีกนะโนราใช่ไหม
โนราค่ะ โชว์ของปริศนามหาสนุกของเรา
เอาพานบุญยักษ์ตัวใหญ่มาโชว์ด้วย

รายการของเรานี่เป็นสเกลเล็กนะ

พัฒนาให้มันตื่นตาตื่นใจขึ้น
ผมว่าศิลปะไทยเนี่ยน่าดูน่าชม

ทำให้เกิดความสนุกสนานสวยงามมากๆ
ที่ตื่นเต้นเล้าใจอีกอันคือโชว์มวยคาดเชือก

อันนั้นก็อันนั้นก็สุดยอดนะครับ

อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราไปดูโชว์พิเศษ
ที่เราจัดเตรียมมาให้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
อะไรอะอะไรอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้เฮ้ยเจ๋งว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหนี่เจ๋งวะ
โหนี่เจ๋งวะ
โหนี่เจ๋งวะ
เอ้ย
ลูกขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้
ไหว้แม่พระธรณีช่วยปกป้อง
ไหว้พ่อแม่ไหว้ครูด้วยช่วยคุ้มครอง
ลูกทั้งผองจะประลองให้ปลอดภัย
เมื่อปล่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไป

ให้มีความเก่งกล้าอย่าหวั่นไหว
แสดงเชิงการต่อสู้ด้วยมวยไทย
ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจองค์
ไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าทางไหว้สนาม
ไหว้พระพุทธ ไหว้พระธรรม ไหว้พระสงฆ์
ไหว้อินพรหมไหว้เทวดาให้อยู่ยง
ไหว้วิญญาณในขนมต้มสูงส่งจงรับฟัง
ลูกหลานนี้มีเลือดเนื้ออโยธยา
ฝึกวิชาทุกวันจนเข้มขลัง
ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทรงพลัง
ฝึกจิตตั้งอยู่ในเขตวิสุงคาม
นะมะพะทะนะโมพุทธายะ
จิตตรงนะฝังกายาคนเกรงขาม
หนุมานะหนุมานะทหารพระราม
คนขั้นคร้านฤทธิ์หนุมานผลาญลง
กา อิสะวาสุ อิสะวาสุ อิสะวาสุ
ให้ศัตรูกลัวตายใจภาวะ
เหมือนหนูน้อยเห็นนกเหยี่ยวเห็นรุ้งกา
กายผวาหนาวสั่นพลันซ่อนตัว
อุกาสะ อุกาสะ อุกาสะ
อัญเชิญพระแม่ธรณีไหว้ที่หัว
เมื่อใครเห็นต่างคนต่างก็กลัว
กายระรัวไม่กล้าต้านพลานฤทธี
เมื่อลูกขึ้นท่าเทพนมท่าหงเหิน
ท่าพระรามเดินท่าแผลงศรท่ายักษ์ศรี
ปรปักษ์ดาวดิ้นสิ้นชีวี
เหมือนดังที่ลูกนี้จะแสดง
ขนลุกขนลุกเลย

เฮ้ย

โอ๊ย

โอ๊ย

แม่ เบรกนี้เขาเรียกว่าครบเครื่องและสวยงามยิ่งใหญ่ตื่นเต้นเร้าใจ
โชว์หาชมยากประทับใจจริงๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่จบแค่นี้ช่วงหน้าอย่าเพิ่งอะแต่ตอนนี้ ใช่
ช่องไปไหนนะคะ เรายังมีโชว์ดีๆ

ที่มีโชว์ใหญ่อลังการนะครับเราก็จัดเตรียมไว้ให้ครับเป็นไฮไลท์ของรายการเลย
มีผู้ชมเรียกร้องอยากชมกันอีก
ใช่ดูแล้วอยากดูอีก คือมันอลังอะมันเต็มอิ่มดูแล้วมันมี
ความสุข อย่างเช่นโชว์บ่วงคเช น ประทับจิตประทับใจ บ่วงคาเชน โอ้อันนี้น่าสนใจมากเป็นการแสดงสร้างสรรค์
หรือโชว์ใหญ่ขนาดของอัลคาซ่าซึ่งไม่
สามารถเอามาเล่นบนเวทีนี้ได้ ต้องไปถ่ายที่ เวทีเขาเลยที่ อัลคา ไปถ่าย กันถึงนู่น ใช่ ค่ะ
ซ่าหรือสาวปากใต้ พี่ชอบนะพี่ชอบ มาก สาวปาก ใต้ ใช่ไหมคะ ที่น
ครศรีธรรมราช มีเสน่ห์มากน่ารักเป็นระบำแล้วก็แถมยังมีบทกลอนของโนรา
แทรกเข้าไปด้วย อลังขนาดไหนไปชมกันเลยครับ

เจ้าพลายงาม โอ้นี่แลน้ำตาเลยโอ้นี่แลน้ำตาเลยคำรณรงค์กองไป
ตัวไพรสี คำรณรงค์ของไปตัวไพรสีคำรณรงค์ของไป ตัวไพรสี เจ้าพลายดินบวงหญิงเน้น
นี่แหละแสนโซกีโอ้นี่แหละแสนโซกี
จำหรือดีตามหม้อเท้าข้าวเวียงชัยจำหรือดีตาม
เก็มรวบเปลี่ยน
ยังไม่ออกมาเหรอ

ก็ดำแต่ไม่ได้ดำปี หน้าเสียหน้านกหกคอยมาไม้แควนที

เกิดมาสวยนี่บายใจบายใจ
יבואו.
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
เพิ่งเห็น
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ไม่ได้มีแค่นี้นะคะพี่โนมีเยอะมากๆ
คืออยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสืบสาน
ความเป็นไทยของเราเนี่ยเราต้องเก็บและพัฒนาต่อ
ทั้งแบบอนุรักษ์และแบบพัฒนาการ

มีการ พัฒนาไปเรื่อยไม่หยุดไม่ยั้ง
เอาเทคโนโลยีเอาเนี่ยเอาแสงสีเสียงต่างๆเอามาใช้ มารวม
มันสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากกว่าที่เด็กเราเคยดู
มันยกระดับวัฒนธรรมให้มันแบบน่าสนใจมากขึ้น
นะครับแล้วเมืองไทยจะเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยว
น่ามีนักท่องเที่ยวมาดูศิลปวัฒนธรรมของเรามากยิ่งขึ้น
เอาเป็นว่าช่วงหน้ายังมีโชว์พิเศษอีกนะครับ

แต่ตอนนี้ต้องพักสักครู่ครับ
เฮ่ย
กลับเข้าสู่รายการกันต่อครับ

ที่ยังไม่ได้เอามาให้คุณผู้ชมชม
ที่สำคัญเลยเป็นโชว์ของภาคใต้
ยังไม่หมดแค่นี้ บ้าน่ะสิเรา
สาว ใต้ นี่ อ่า ใช่ แล้ว เราสาว ใต้ตาคมผมยาว

รำวงชาวใต้ของที่จังหวัดสงขลาน่ารักมาก

เล่นจงเล่นแจ๊สอะไรได้หมดเลย
แล้วเขายังเอาเพลงของมาลายูเนี่ยมาเล่นด้วย
อือหือแล้วสุดท้ายขาดไม่ได้ครับลงใต้

รับรองว่าสนุกสนานและยิ่งใหญ่มาก
เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เอ้า ไอ้ยะ ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะ
สวัสดีครับ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ
โฮฮะไอ้ยะฮู้ไอ้ยะ

มาร่าเพลง

มาร่าเพลง
มาร่าเพลง
มาร่าเพลง

ชมลีลา งอตาตา
ลุง

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
น้อ

นี่ มีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมี
นี่แหละประเทศไทยเรามีอะไรแบบนี้เยอะ

บอกแล้วว่าโชว์ชุดพิเศษของเราจัดมาให้สนุกสนานเต็มอิ่มเลย
วันนี้เสียดายเวลาของเราหมดอีกแล้วครับมิล
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ติดตามความสนุกแบบนี้ได้ใหม่
ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะครับ
อ้ออย่าลืมขอบคุณเขตบางพลัดนะครับ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ให้กับเรา

ขอบคุณน้องผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ

สวัสดีครับ
สันมันดูน่าสนุก นั่นแหละน้องมหาสนุกมันไม่ใช่รถ